ดีท้าขอบคุณทุกคน
มาของรถเดียวนี่
เป็น

เอาใหม่ที่หลอกเขา

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
เอาเลยเอาเลย
หกเก้ายังไม่เข้า
เกิดการประท้วงเกิดขึ้น

สูงมั่ง

ละ
แค่พี่ยาน

เหตุการณ์

มา จะเล่นประมาณชั่วโมงนึง
กฏว่าไม่มีค่ะไม่มี

ไว้ว่าจะมีลำไยมา แต่พอถึง

งานก็จบไปเฉยๆดื้อๆเลยค่ะ
ไม่มีการสานต่อแล้วทุกคน

กันทั่วหน้าเจ้าหน้าที่ สหอปพล.

อยู่แล้วค่ะตั้งแต่ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่ม ก็ถูกหลอกนะคะแล้วก็รู้สึกว่าได้รับความเสียหายเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แค่แค่แค่เราแค่คนเดียวแล้วคือประชาชนชาวบ้านชาวอำเภอสำโรงหรือว่าอำเภอใกล้เคียงหรือในส่วนของที่อื่นเองเขาก็รู้สึกว่าเขาแบบ เสียหายนะคะเพราะว่าเราก็จ่ายบัตรเข้าไปนะไม่ได้ดูฟรี

กันเข้าไปเขาก็คาดหวังนะคะแต่ทีนี้ทุกคนคือเงียบกันไปหมดเลย
ไม่มีใครออกมาชี้แจงไม่มีใครมาอธิบายอะไรเลย

ก็มีภาคเอกชนเนี่ยเขามาขออนุญาตใช้สถานที่ในการจัดแสดงสินค้าและก็คอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งผมก็ได้ปรึกษาหารือกับทีมงาน
นะครับก็อำเภอเนี่ยมันก็ คล้ายๆว่าไม่ได้จัดงานมานาน

แต่ว่ารายละเอียดอย่างอื่นเนี่ย
ก็ให้เขาไปประสานกับเรื่องทางเทศบาล

ก็ให้ไปประสานกับทางสถานีตำรวจภูธรสำโรงนะครับ
ก็เป็นงานที่ภาคเอกชนเข้ามาขออนุญาตใช้สถานที่ทางอำเภอเฉยๆนะครับ
ส่วนว่าเขาจะไปจ้างใครมาแสดงอะไรยังไง

ผมก็ไม่ได้ไปทราบในรายละเอียดนะครับ
เอ่อ มันก็ มีคนถามผมหลายคนเหมือนกันนะ
ก็อาจจะมีการเข้าใจผิดว่าอำเภอจัด
ไม่ใช่อำเภอไม่ได้จัดนะก็เรียนยืนยันว่าอำเภอไม่จัด
เป็นเรื่องของภาคเอกชน เข้ามาขออนุญาตใช้สถานที่ซึ่งเราก็อนุญาตไป
แต่ก็กำชับว่าห้ามทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบนะครับ
ไม่ไม่ไม่ให้ทำผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ
ไม่ให้มีการขายเหล้าไม่ให้มีอบายมุขไม่ให้มีการพนันอะไรใดๆทั้งสิ้น
แล้วก็ให้ จัดงานด้วยความเรียบร้อยนะครับ
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร
ต้องไปถามทางผู้จัดนะครับซึ่งเขาเป็นคนมาขออนุญาต นะครับ

เขาก็มาชี้แจงว่าเขาก็เซ็นสัญญา แล้วแต่ไม่มา
ก่อนเขาก็พูดของเขานะครับว่าเขาเซ็นสัญญา
เขาก็ต้องเซ็นสัญญาแล้วจึงอนุญาตให้ขึ้นรูปได้นะครับ
ว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้ เขาก็ต้องไปคุยกันเองกับทางค่ายทางอะไรนะครับ
ซึ่งก็ไม่อันนี้ก็ไม่ได้คือคือไม่ได้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมผมก็ ไม่อยากจะไปรับรู้ด้วย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาอะใช่ไหมฮะเป็นเรื่องของภาคเอกชนที่เขาไปดำเนินการ
เพราะตอนมาขอก็ไม่เห็นมาบอกว่าจะต้องเอาคนนั้นคนนี้มา
เขาก็บอกว่าแค่มาจัดแสดงสินค้า แล้วก็มาเอานักร้องที่ประชาชนชื่นชอบมา
รายได้บางส่วนก็จะไปช่วยทำบุญสร้างศาลหลักเมืองแต่ผมดูแล้วก็เจ๊งอะนะ
ใครจะมาดูล่ะเป็นผมผมเมื่อคืนนี้ผมก็รอดูเหมือนกัน
ผมก็รอยันเที่ยงคืนนะก็ไม่มาเนี่ยเราก็เหมือนกันนะผมก็
เราก็เออเราก็รอดูมันก็เหมือนประชาชนทั่วไป
เนี่ยลูกน้องผมหลายคนก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วไปจะเข้าไปดูก็ไม่ได้ดูเนี่ย
มันก็มันก็ผมว่าคนจัดต่อไปก็ก็เสียเครดิต
เครดิตต่อไปก็ไม่มีใครเชื่อถือใช่ไหมฮะ
ทำกิจการอะไรต่อไปก็ใครไม่เชื่อถือแล้วล่ะใช่ไหมฮะ
มันก็มันต่อไปก็ไม่ต้องประกอบอาชีพนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมเพราะว่าประชาชนก็จะเสียความรู้สึก
เหมือนกันผมเนี่ยก็รอดูยันเที่ยงคืนเนี่ยไม่ได้ดู นะครับ
ว่าศิลปินดังเราก็อยากอยากไปดูอยู่เหมือนกันนะครับ
ผมบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคอนเสิร์ตแม้แต่นิดเดียว
แต่ว่าผมเนี่ยคือเป็นเป็นส่วนของร้านค้าเป็นคนประมูลงานตัวนี้
แต่ว่าคือเขาเอาคอนเสิร์ตมาลง วันที่เจ็ดนี่ก็คือของนายรังสรรค์หงทอง
บานนี้วันที่เก้าแสงดาวนี่มันจะเป็นของบูเมืองเพชร
วันที่เก้าที่จะถึงนี่ครับ แสงดาว พิมพ์ศรีกับวงเดอะเคสนี่มันจะเป็นของบูเมืองเพชร
แล้วก็วันที่สิบเอ็ดจอนนี่มือปราบนี่ก็เป็นของบูเมืองเพชร
วันที่สิบสามกระต่ายเพ็ญนภาเนี่ยเป็นของบูเมืองเพชร
ซึ่งในคอนเสิร์ตซีมือเนี่ยผมไม่มีส่วนเกี่ยวของในเรื่องของคอนเสิร์ตว่าได้จัดคอนเสิร์ตเมไดนด์นิดเดียวนะครับ
เสิร์ตสี่มือนี่ผมบ่มีส่วนเกี่ยวของในเรื่องของคอนเสิร์ตบ่ได้จัดคอนเสิร์ตแม้แต่นิดเดียวนะครับ
คือผมกับเหมาช่วงจากจากทางอันนี้เพิ่นมาว่าก็คือผมเหมา
คือผมผมมุ่งงานมาทั้งหมด แต่ว่าห่างก็จะมีคนเหมาช่วงคอนเสิร์ตไปจัดอีกเทื่อหนึ่ง
แล้วก็ที่นี่กรณีเมื่อคืนนี่ สี่ทุ่มกว่าผมยังอยู่นี่
ผมยังบ่ฮู้ว่าลำไยจะมา หรือบ่มา
ผมยังคิดว่าลำไยจะมา ผมยังย่างเข้าไปเบิ่งในเวทีประมาณสามทุ่มกว่าผมย่างเข้าไปเบิ่งเวที
เขาเพิ่งก็บอกว่านี่ลำไยจะมาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ผมก็อันนี้ผมก็เลยสี่ทุ่มผมก็เลยกลับกลับบ้าน จนหาทุ่มกว่าทางร้านค้าโทรมาบอกผมว่า
มาตั้งแต่ที่แรก ผมบ่ให้ตั้งเวทีแน่นอนเพราะมันเสียงานผมผมจัดงานมาตั้งหลายปีผมไม่เคยเจอปัญหาตัวนี้เลย
แล้วเขาโจมตีผมถามหาคนจัดงานเขาคิดว่าขุมทรัพย์โปรโมชั่นเนี่ยเป็นคนจัดคอนเสิร์ต
ทั้งที่จริงผมบ่เป็นคนจัดคอนเสิร์ตนะครับ

เมื่อคืนจัดคอนเสิร์ตก็คือนายรังสรรค์หงทองเป็นคนจัดคอนเสิร์ต
ว่าว่าเพิ่นได้คุยคุยกับอ่าทางผู้จัดการ ประจักษ์ชัยของอ่า
ลำไยไหทองคำ ว่าคุยกันแล้วคุยไล่กันแล้วคุยอันนี้
บัดนี้ทางประจักษ์ชัยของผู้จัดการของลำไยไหทองคำเพิ่นก็ว่า
เพิ่นว่าเพิ่นเคยเอาลำไยไหทองคำไปลงไปลงปิดวิกนี่นะครับ
กับประมาณเกือบยี่สิบเทื่อแล้วที่เอากับผู้จัดการประจักษ์ชัยลงไปลง
ทุกครั้งก็บ่ได้บ่ได้มาจำบ่ได้มาจำอ่า
ค่าค่าตัวของลำไยก่อนนะนะแต่ว่าก่อนจะขึ้นเวที
ทางผู้จัดการนี่จะขอเป็นเงิน เงิน ค่าโตทั้งหมดก่อน
ก่อนที่จะให้ลำไยขึ้นเวที